ผู้ชมดูกันหน่อยว่ามีใครเคยเจอผู้หญิงคนนี้ไหมเพราะว่าตอนนี้กำลัง
ประกาศตามหาคนหายเดี๋ยวลองดูภาพนะครับ หลังจากที่เธอไปเจอกับ
ลูกค้าซึ่งทำทีมาซื้อรถยนต์เนี่ยหลังจากนั้นก็หาตัวเธอไม่เจอ
ลองขึ้นภาพของผู้หญิงที่เรากำลังตามหาหน่อยก็แล้วกันนะครับ
คนนี้ครับคุณขวัญคุณผู้ชม

คุณอ้อมหรือว่าพี่อ้อมของน้องเนี่ยหายตัวไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วยสิครับ
แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าชะตากรรมดีร้ายอย่างไร
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวเด่นนภาคุณยศยิ่งนะครับ
หรือว่าคุณอ้อมอายุ สามสิบห้า ปี อาชีพคือเป็นเซลล์ขายรถยนต์ค่ายหนึ่ง
เพื่อนพี่น้องช่วยกันโพสต์ตามหาในโซเชียลมีเดียครับ
หลังจากที่คุณอ้อมเนี่ยเธอนัดพบกับลูกค้า
ซึ่งทำท่าทำทางเหมือนกับสนใจอยากจะซื้อรถ

ตั้งใจว่าจะมาคุยที่ศูนย์รถยนต์นั่นแหละ
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยขอโทษจริงผมขับเลยมาแล้วอะ
งั้นมาเจอผมที่ร้านกาแฟได้ไหม

นี้สมัยนี้นะเวลาจะขายของอะไรต่างมันก็ไม่ง่ายไง
เราอยากจะบริการ ก็อยากจะบริการด้วยโอเค
เอาเอาแบบนั้นก็ได้ไปหาลูกค้าเอาโบชัวร์ไปไปคนเดียวครับ
ก็ไปเจอที่ร้านกาแฟนี่คือผู้ชายที่เป็นผู้ต้องสงสัย
ทำท่าทำทางเหมือนมาเป็นลูกค้าอยากจะซื้อรถนะฮะ
แล้วคุณอ้อมก็มาเห็นไหมเอาเอกสารอะไรต่างมาให้ดูแบบนี้นะครับ

แล้วหลังจากนั้นคุณอ้อมก็หายตัวไปแล้วติดต่อไม่ได้เลย
สามีคุณอ้อมไปแจ้งความคนหายแล้วที่สภ.สันทรายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าร้านกาแฟพิกัดจุดเกิดเหตุอยู่ในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้
ผู้ชายวัยกลางคนใส่เสื้อยืดคอปกสีเข้มหน่อย
มาสั่งกาแฟและคุณอ้อมก็เดินตามมา
มาพร้อมกับเอกสารเหมือนใบเสนอราคา
อยากจะได้รถรุ่นไหนราคาเท่าไหร่

ก็เนี่ยโอเคนั่งกันฝั่งตรงข้ามเธอถือเอกสารมา
ผู้ชายก็ดูท่าทางแต่งตัวดูดีด้วยนะคะ
ใช่ครับก็เหมือนมาเป็นลูกค้าพูดคุยกัน ใช่ค่ะ
เห็นบรรยากาศที่ร้านกาแฟคุยแบบนี้
ไม่น่าจะมีอะไรแปลกเท่าไหร่

แต่หลังจากนั้นแหละครับมันมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้น
ผู้ชายคนนี้มากับรถกระบะตู้ทึบ
จอดเอาไว้ก่อนถึงร้าน
เอ๊ะแล้วทำไมไม่มาจอดที่ร้านล่ะ

ผู้ชายคนนี้ติดต่ออยากจะซื้อรถ
แต่ทำทีเป็นขับเลยไปจากศูนย์รถ

แล้วเลยนัดให้มาเจอร้านกาแฟแทน

เลยจริงหรือจงใจจะเลย

อันนี้ข้อสงสัยถัดมา พอคุณอ้อมตามไป
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไปติดต่อไม่ได้ เอายังไงดีล่ะเพื่อนพี่น้องญาติญาติพยายามโทรหาครับ
ช่วงเย็นเนี่ยมีคนโทรหานะ

โทรติดเบอร์มือถือของคุณอ้อม
แต่คนที่รับสายเป็นผู้ชาย

บอกว่ากำลังจะเอาไปคืนนะคุณอ้อมลืมมือถือไว้
หลังจากนั้นเอ๊ะทำไมยังติดต่ออ้อมไม่ได้สักทียังไม่มา
โทรไปใหม่พอโทรไปรอบนี้
ผู้ชายปริศนารับสายแล้วบอกว่า
ผมเอาโทรศัพท์ของอ้อมมา

แล้วเห็นว่ามีบางช่วงปิดเครื่องหนีอีกต่างหาก

ก็ไปพบว่าพิกัดเนี่ยเหมือนกับมือถือ
อยู่บริเวณหลังหอพักในพื้นที่ตำบลแม่แฝก
ตำรวจก็สะกดรอยตามแล้วไปตรวจค้น
พอไปถึงปั๊บไม่เจอมือถือไม่เจอรถต้องสงสัยไม่เจอคุณอ้อม แต่ระหว่าง
เอียดอยู่ตรงนั้นเนี่ยเจอผู้ต้องสงสัยซ่อนอยู่ในคูน้ำหลังหอพัก

กำลังจะตามเข้าไปคุมตัวเชิญมาสอบปากคำ

ปิดล้อมถึงเช้าก็ยังไม่เจอตัว

คุณอ้อมน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะ
ไม่รู้ว่าจะอยู่ในรถกระบะตู้ทึบต้องสงสัยหรือเปล่า
หรือว่าจะถูกซ่อนถูกขังไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง

ติดต่อมาอยากจะซื้อรถอยากจะคุยรายละเอียด

ก็เลยลองโทรหาติดต่อไม่ได้แล้ว
คาดว่าทั้งคุณอ้อมแล้วก็ผู้ชายต้องสงสัยเนี่ย
ไม่น่าจะเคยรู้จักกันมาก่อนหรอก

แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ที่คุณอ้อมหายตัวไปครับ
ลูกค้าสนใจจะดูรถขอเอาโบชัวร์เนี่ยเอาเสนอราคาให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งเขาวิ่งไปคนเดียวครับปกติไม่ได้ไปคนเดียวอยู่แล้ว น้องก็จะออนไลน์ตลอดนะครับ

ก็พยายามโทรหามาขาดการติดต่อมา
แป๊บเดียวนะชั่วโมงหนึ่งติดต่อไม่ได้แล้ว

ไปเจอกระบะตู้ทึบต้องสงสัย
ครับทะเบียนยอยักษ์นหนูสี่ศูนย์สี่เจ็ดเชียงใหม่ครับ
จอดทิ้งไว้บริเวณลานจอดรถวัดหนองบัวพระเจ้าหลวง
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
แล้วปรากฏว่าล็อกกุญแจตู้เอาไว้อยู่

เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดลูกกุญแจครับที่ล็อกตู้เอาไว้
แล้วเปิดไปดูข้างในนี่จังหวัดตอนตัดนะฮะ
เปิดดูข้างในด้วยความหวังว่าน่าจะต้องเจออะไรเพิ่มเติม
ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยครับ
มีแค่มอเตอร์ไซค์สามคันอยู่ในตู้ทึบ

ส่วนด้านหน้าด้านหน้ารถเนี่ย
ไฟเลี้ยวฝั่งขวามีรอยเฉียวชน
ในตัวรถฝั่งคนนั่งพบเอกสารแล้วก็เคสโทรศัพท์
ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นของคุณอ้อม
นี่เคสนี้นี่นะฮะแต่โทรศัพท์ไม่รู้อยู่ไหนเจอแต่เคสครับ

ส่งหลักฐานทุกอย่างไปตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง
ลายนิ้วมืออะไรต่างและคนที่ครอบครองรถจะเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
ดังนั้นขึ้นภาพคุณอ้อมอีกสักครั้งหน่อยฮะทีมงานครับ
เพื่อที่ว่าเกิดใครว่าเจอเบาะแสใดเนี่ยประสานแจ้งไปได้เลยนะฮะ
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตำรวจสภสันทรายเป็นเจ้าของพื้นที่
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเจอตัวอย่างไร

โอ้น่ากลัวมากเลยอะคุณคิง
เหตุการณ์นี้น่ากลัวจังทำไมคนเราถึงหลอกลวงกันง่ายแบบนี้

เดี๋ยวต้องตรวจสอบเพราะว่าผู้ต้องสงสัยคนนั้นเนี่ย

อย่างหนักว่าเขามีประวัติอะไรอื่นเพิ่มเติมหรือไม่
แล้วเนี่ยบ่ายสามโมงแล้วถ้าเทียบกับช่วงเวลา

ที่คุณอ้อมเนี่ยไปเจอลูกค้านี่ก็หายไปครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วสิ